ในช่วงที่สถานการณ์โควิดระบาด
ต้องทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อน
เดาซิว่างานที่ว่าคืออะไร
ไม่เคยทำมาก่อนดูนะปกติแต่งตัวสวยแต่งหน้าสวย
ไปเต้นนะได้ออกกำลังกายได้เงินด้วย
แต่ปรากฏว่าคราวนี้ต้องกลายเป็นว่า
มารับจ้างตัดทุเรียนรับทุเรียนคุณคะ

ว่าฝีมือของเขาและความสามารถของเขาจะแพ้กับผู้ชายหรือเปล่า

นี่ไงต้องปรับตัวต้องปรับตัวค่ะต้องปรับตัว
นี่แหละค่ะเป็นงานใหม่ของน้องนะคะ
น้องแดนเซอร์น้องเนี่ยมาจากวงดนตรีต้นอ้อสะบัดช่อจังหวัดจันทบุรีนะ
ต้องไปรับจ้างเจ้าของสวนป่าต้อย
นายสนองตรงชื่นอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ทั้งตัดทุเรียนขนทุเรียนแล้วก็แบบนี้ค่ะ
คอยรับทุเรียนที่ถูกตัดมาจากต้น
โยนลงมาบางต้นสูงกว่านี้อีกนะ
แต่คุณคะไม่พลาดสักลูกหนึ่งค่ะ

ทีนี้เราไปคุยกับป๊าต้อยเจ้าของสวนทุเรียนบอกว่า
มาทำงานเพราะว่ามีน้องแดนเซอร์หนึ่งในกลุ่มเนี่ย
ติดต่อมาถามว่าช่วงนี้มีงานอะไรให้ทำบ้าง
โควิดมันระบาดไม่มีใครจ้างเลย
เป็นแดนเซอร์ว่างงานมาสองเดือนแล้วไม่มีเงินใช้
ต้อยก็เลยตอนนั้นตอบไปในใจคิดว่าคงไม่ทำ
มีมีนะแต่งานลำบากเหนื่อยด้วยเสี่ยงด้วยจะทำหรือเปล่า
แต่คุณขาผิดคาดเพราะว่าสาวกลุ่มนี้เขาบอกทำ

เท่าไหร่คะหนึ่งพันบาทต่อวัน
ไม่ธรรมดา หนึ่งพันบาทต่อวันเยอะ
เยอะ เยอะนะสามเท่าของค่าแรงขั้นต่ำค่ะ
สาวเนี่ยก็ทำงานป่าต้อยบอกว่า
ค่ากับเงินที่จ้างมากเพราะทำงานไม่แพ้ผู้ชาย
ยืนรับทุเรียนจากต้นสูงเนี่ยรับได้สบายสบายสบายสบายค่ะ
นอกจากนี้ป่าต้อยบอกว่ายังจ้างเก็บเงาะด้วยนะคะ

แล้วป้าต้อยบอกว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริต
น้องเนี่ยไม่เลือกงานไงไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ
ทำหมดค่ะไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงเงินน้อยไม่คอยวาสนา
ทีนี้เจ้าของวงดนตรีหัวหน้าทีมแดนเซอร์บอกว่า
ที่ต้องทำเนี่ยไม่ทำก็อดตายไม่มีงานมาเกือบสองเดือน
พวกเราทำทุกอย่างขอให้มีคนจ้างเรา
ทีมเรามีทั้งหมดรวมยี่สิบห้าชีวิตที่ต้องตกงาน
ตัวเธอเองต้องหาเงินเลี้ยงลูก

กรับภาระต้องหาเงินมาดูแลค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันต่อไป
นะแต่เขาร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วไง ใช่